คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ที่เราสามารถจะฟังกันได้เรื่อยเลยทุกอาทิตย์นะคะ
ทุกช่องทางออนไลน์เลยค่ะของไทยรัฐออนไลน์
ยังเป็นวันที่ฝนฟ้ากระหน่ำเหลือเกินนะคะ
แล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าจะเป็นแบบนี้อีกประมาณเดือนถึงสองเดือน
รับมือนะคะเชียร์กันไปเชียร์กันมานะสู้นะคะทุกคน
บอกทุกคนด้วยและบอกตัวเองด้วยไม่รู้สิวันนี้สิ่งรอบตัวมันมีภาวะที่ทำให้เราเครียดง่ายเหลือเกิน
แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องของใจใจเรามาคุยกันตรงนี้ดีกว่า
พื้นที่ที่เราจะใช้เวลาด้วยกันนะคะทำยังไงให้เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
วันนี้มีคำถามที่ส่งเข้ามา แล้วก็น่าสนใจค่ะ เพราะรู้สึกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย
ตกลงเป็นเพราะเขาหรือเป็นเพราะเราอะลองฟังดูนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะตูนนะคะตูนมีปัญหาเรื้อรังกับแฟนมานาน
จุดเริ่มต้นมันมาจากคำตอบสั้นๆเช่น อะไรก็ได้แล้วแต่ขอคิดดูก่อน
ซึ่งเรื่องนี้บางคนมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยไร้สาระ
แต่สำหรับเรามันเป็นปัญหาที่กำลังสร้างความร้าวฉานให้กับความสัมพันธ์ค่ะพี่อ้อยคะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ ตูนเป็นคนชัดเจน ไม่ว่าจะทำอะไรจะพูดอะไร
ตูนจะมีคำตอบที่เคลียร์อยู่เสมอจะมีการวางแผนในหัวทุกการกระทำ
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าใครจะถามอะไรเราเราจะตอบได้ชัดเจนทุกเรื่อง
และตูนคิดว่าถ้าเราไม่ชัดเจนมันจะกินเวลาความคิดของเรา
และมันก็จะสร้างความยืดเยื้อจนก่อให้เกิดปัญหาในอนาคต
แต่กับแฟนจะเป็นอีกแบบเลยค่ะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดตรงกันข้ามกับตูน
เราเหมือนอยู่กับคนละคั่วขนาดตอนเริ่มจะคบกันนะคะพี่
ตูนยังเป็นฝ่ายบอกความรู้สึกกับเขาก่อนเลยเพราะเขาไม่ชัดเจน
เราทนไม่ไหวต้องพูดความรู้สึกออกไป
จนทำให้เราได้คบกันนี่ไงคะแม้แต่ตอนคบกันแรกแรก
ตูนรู้นะคะว่าพื้นฐานของเขาเป็นคนที่มีความโลเลในการตัดสินใจสูง
แต่เราก็พยายามที่จะคุยพยายามที่จะปรับพยายามให้เขาทำความเข้าใจว่า
ถ้าเขาเป็นคนที่โลเลมันจะมีปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
ตูนบอกเขาทุกอย่างว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร
และถ้าหากเขาไม่ชอบก็บอกตูนได้ตูนพร้อมจะรับฟังและปรับตัวให้เข้ากับเขา
แต่เพราะเขาเป็นคนไม่ชอบพูดเยอะทำตัวเหมือนเป็นคนง่าย
แต่เพราะความเป็นคนง่ายของเขามันค่อยก่อปัญหาให้กับความสัมพันธ์ของเรามาตลอดสามปี
ยิ่งคบกันตูนยิ่งเห็นว่าเขาไม่มีภาวะผู้นำให้กับความสัมพันธ์ของเราเลย
เขาไม่ชอบตัดสินใจไม่ชอบเลือกไม่ชอบพูดความต้องการของตัวเอง
บางครั้งเราขอความเห็นเขาก็โบ้ยให้ตูนตัดสินใจ
เพราะตูเลือกให้เขามันก็ไม่ตรงกับความต้องการของเขาค่ะ
เขาก็จะมีการแสดงออกแบบว่าเขาเขาไม่ชอบอะ
หลายครั้งจากจุดเล็กมันก็เลยสะสมจนเราทะเลาะกัน
และคำถามง่ายๆที่ว่าเธอทำอันนั้นไหมเธอไปที่นั่นกันไหม
เธอชอบอันนี้ไหมไม่เคยมีสักครั้งที่เขาจะตอบรับทันทีว่า
อืมได้ไม่ได้ ในประโยคที่เขาตอบตูน
จะต้องมีคำว่าขอคิดดูก่อนนะอาจจะไปมั้งเฮ้ยเดี๋ยวว่ากัน
หรือเขาไม่แน่ใจตูนตัดสินใจเลยออกมาเสมอ
อ้อยเข้าใจความรู้สึกตูนไหมคะว่าเราอะแค่ต้องการคำตอบว่า
ได้หรือไม่ได้ แต่เขากลับยืดเยื้อคำถามของตูน
คำตอบแบบคลุมเคลือไม่ชัดเจนมันก็เลยพานให้ตูนหงุดหงิด
ใส่อารมณ์กับเขาเหวี่ยงวีนใส่เขาเขาก็จะบอกว่า
ก็เขาให้สิทธิ์เราตัดสินใจแล้วไงเขาตามใจเรา
เพื่อจะได้ไม่ทำให้เราอารมณ์เสียแต่สำหรับตูนคนเป็นแฟนกันนะคะ
แค่เขาบอกความคิดเห็นเราก็พร้อมจะรับฟังและทำตามความคิดเขา
แต่ยิ่งเราพยายามให้เขามีส่วนร่วมในความคิดกลายเป็นเขามองว่า
ตูนไปกดดันไปคาดหวังในตัวเขามากเกินไป
เราเคยทะเลาะกันแล้ว แล้วก็บอกว่าเขาเหนื่อยมากที่จะรองรับอารมณ์เรา
ก็เถียงกลับว่าก็ที่ตูนอารมณ์เสียเนี่ยเพราะเขาไม่ชัดเจนไง
เขาก็จะปิดจบประโยคที่ว่าเขาเป็นคนแบบนี้จะให้เขาแก้ยังไง
เอาพูดตรงๆนะพี่ว่าเขาก็พูดถูกเราทะเลาะกันเรื่องนี้มาตลอด
ครั้งสุดท้ายมันหนักมากและเป็นครั้งแรกที่เขาขอห่างกับตูน
ยอมห่างกับเขานะคะพี่แต่ตูนก็กำหนดระยะเวลาสองเดือน
ให้เขาตัดสินใจว่าเราจะเดินหน้ากันต่อหรือหยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้
ตลอดเวลาที่ให้เขาตัดสินใจเราก็ยังพูดคุยกันไปไหนมาไหนกันตามปกติ
แต่เนี่ยผ่านมาห้าเดือนละพอตูนถามเขาว่าสรุปจะเอายังไง
เขาก็บอกว่าเขารักตูนนะเขาไม่อยากเลิกแล้วก็ถามกลับว่าตูนจะเอายังไง
เขาจะยอมรับการตัดสินใจของตูน ถ้าเป็นพี่อ้อยจะตัดสินใจยังไงคะ
เอ้ยไม่ได้สิเขาไม่ใช่แฟนพี่นี่นะเขาคงยังไม่ชัดเจนเหมือนเดิมเลยค่ะ
ถามว่ารักตูนรักเขาไหมตูนรักเขามากนะพี่ตูนไม่อยากเลิก
แต่ตูนก็เหนื่อยกับแนวคิดของเขา ตูนไม่รู้ว่าจะปรับความคิดของเขายังไง
ให้มันมีส่วนร่วมกับชีวิตของตูน ตูนเหนื่อยจังเลยค่ะพี่อ้อยคะ
พี่อ้อยช่วยให้ความเห็นตูนในเรื่องนี้หน่อยได้ไหมตูนอยากไปต่อ
แต่ตูนไม่รู้ว่าจะปรับเขายังไงดี เดี๋ยวจ้ะน้องตูน
เรื่องแบบนี้เอาแต่ใจตัวเองไม่ได้นะทำไมน้องถึงคิดว่า
จะปรับเขายังไงดีมันเหมือนรู้สึกเลยนะคะว่า
ในความสัมพันธ์แบบนี้ที่ตูนเหนื่อยตูนโทษเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ
ซึ่งพี่มีความรู้สึกว่าโทษเขาฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะ
ตอนเริ่มรักเราก็รักเขาอย่างที่เขาเป็น นานๆเข้าดันไปกดดันให้เขาเป็น
อย่างที่เราอยากเห็นมองอย่างแฟร์ก่อน
หลายครั้งน้องเองก็ตัดสินใจเร็วจนเขาแทบไม่ต้องทำอะไรอะค่ะ
ในทุกปัญหาความรักไม่มีใครผูกขาดความผิดแต่เพียงผู้เดียวนะน้องตูน
เอาจริงพี่ลองสำรวจตัวเองนะพี่อาจจะเป็นคล้ายน้องก็ได้นะคะ
คือชอบความชัด อยากได้คำตอบอะเราจะได้ลุยต่อ
หรือว่าพอละพอละไม่เอาละไปสู่เรื่องต่อไปกันได้แล้วค่ะ
แต่พอเจอคนที่แบ่งรับแบ่งสู้ ตอบแบบไม่ฟันธงแอบจะรำคาญนิด
เหมือนเราเคลื่อนไหวด้วยการวิ่งโดยมีเขาเดินตามมาต้อยๆ
เขาไม่ผิดที่เขาเป็นสายชิลค่ะเราเองก็ไม่ผิดที่เราเป็นสายฟาด
ชัดเป๊ะไปทีละเรื่องแต่คนรักกันนะคะน้อง
ความเหมือนคือโบนัสแต่ความต่างคือเรื่องปกตินะตูน
เปรียบเทียบเสมอค่ะเวลาคนเราจูงมือกัน
เราใช้มือคนละข้างจูงกันนะถึงจะเดินไปได้
ใช้มือขวาของเราจูงมือซ้ายของเขา
ถ้าใช้มือเดียวกันจูงกันเดินลำบากแย่เลยน้องคะ
ความรักก็เช่นกันแค่เวลาที่เรารักกันมากพอ
ก็ไม่เห็นต้องไปรอเปลี่ยนใคร แค่รับได้ไหมล่ะ
ที่เราจะรักใครแบบที่เป็นอีกด้านหนึ่งของเรา
ก็เหมือนกับคอยระวังซ้ายเธอคอยระวังขวาแล้วกัน
เรื่องบางเรื่องถ้ายังเลือกไม่ได้ว่าจะกินอะไร
ก็ไม่ต้องเลือกค่ะน้องบอกกันไปตรงเลยว่า
วันนี้ฉันจะเป็นผู้ตามนะคะที่ไหนก็ได้กินอะไรก็ได้เลย
ขอให้มีเธอไปกินด้วยเท่านั้นแหละหยอดบ้างอ้อนบ้าง
เรื่องบางเรื่องถ้ายังเลือกไม่ได้ว่าจะกินอะไร
และแบบเอองกงกเงินเงินก็ดีนะ ฉันเป็นผู้ตาม
เธอเองยืนอยู่ตรงร้านนั้นเธอยังไม่รู้เลยจะกินอันนี้ดีไหม
ไม่เป็นไรฉันยืนข้างๆอาการแบบนี้มันเป็นอาการที่
ไม่ต้องฟาดฟันธงเป๊ะก็ได้อะค่ะพี่ว่าชีวิตของเราทุกคน
ไม่จำเป็นว่าถ้าไม่ขาวก็ต้องดำสิตกลงเธอเลือกไปเลยจะขาวหรือจะดำ
โอ้โห ก่อนที่ขาวจะกลายเป็นดำ มีอีกตั้งหลายเฉดของสีเทาๆอะค่ะ
เอ๊ะ จะกินร้านนั้นดี หรือเปล่าล่ะแล้วแต่เธอ เอ๊ะ หรือจะกินร้านนี้ดี
อืมแล้วแต่เธอ หัดเป็นคนที่เป็นผู้ตามซะบ้าง
มันเหมือนกับเป็นตูนอีกเวอร์ชันหนึ่งอะค่ะไม่ต้องชิงตัดสินใจทุกครั้ง
กลายเป็นคนผูกขาดการตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียว พี่อะเตือนตัวเองเสมอเลยนะ
เพราะเราเป็นคนไวเขาเลยไม่ต้องตัดสินใจอะไรเพราะรู้ว่ายังไง
เดี๋ยวเราตัดสินใจให้อยู่แล้วคือมีเราก็สบายดี
บางทีเราก็บ่มเพาะความเคยตัวให้เขาเช่นกันนะลองคิดในมุมกลับ
เขาเองอาจจะอยากเปลี่ยนเราบ้างก็ได้นะตูน ถ้าเกิดบังเอิญว่าเขาเป็นคนถามพี่อ้อยเนี่ย
เขาอาจจะบอกก็ได้ว่าทำยังไงดี
เขารู้สึกเหมือนว่าเขาทำอะไรก็ช้าไปหมดแฟนชิงตัดสินใจไปหมดเลย
อาจจะเป็นมุมเขาแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นลองคิดไปเลยว่า
เราจะไม่เปลี่ยนกัน เราจะแค่ลองปรับให้เราและเขา
เดินหน้าไปด้วยกันได้อย่างสบายใจขึ้น ในเมื่อเราเองก็ไม่เห็นชอบให้ใครมาเปลี่ยนเราไม่ใช่หรือ
ถ้าวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากเปลี่ยนตูนให้ตูนเป็นคนคิดช้าบ้าง
เดินช้าๆบ้างค่อยๆเลือกบ้างน้องเองอาจจะเถียงก็ได้ว่า
ก็เราก็เป็นคนแบบนี้ไง เห็นไหมว่าน้องพูดประโยคเดียวกับเขาเลย
ไม่ได้บอกให้น้องต้องยอมนะคะแต่แค่บอกให้น้องเข้าใจ
คือถ้าไม่รักแล้วอะตัดจบนะง่ายนะไปหาคนที่ตัดสินใจรวดเร็วว่องไวเหมือนกันเอาไหมล่ะ
ไม่แน่บางทีอาจจะเหนื่อยไปอีกแบบก็ได้นะคะ ชีวิตเหมือนต้องวิ่งไปข้างหน้าตลอดเวลา
ในเมื่อคนคนนี้คือคนที่น้องรักก็ลองปรับใจกันซะตั้ง
ไม่ต้องหวังจะไปเปลี่ยนใครอะค่ะก็สุขให้ได้ภายใต้เงื่อนไขที่มี
คนรักกันไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกแม้แต่เราทะเลาะกันแทบตาย
น้องดูสิสุดท้ายก็เหมือนคุยกันคนละเรื่องอยู่นะ น้องขอให้แฟนตัดสินใจไวๆหน่อยได้ไหม
ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเขากลับพูดว่าเขารองรับอารมณ์เราไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จุดที่เป็นปัญหาเรายังมองไม่เห็นมุมเดียวกันเลย และจะแก้ได้ยังไง
ที่สำคัญค่ะน้องคะ ไม่มีใครอยากโดนชี้หน้าด่าว่าปัญหาอยู่ที่เธอนั่นแหละ
ลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ดีไหม ปัญหาอยู่ที่เราทั้งสองคน
ตูนเหนื่อยพี่ว่าเขาก็เหนื่อย ถ้ายังอยากจะรักกันต่อ
บางเรื่องให้เป็นซีนของเขาบ้าง ตัดสินใจยังไม่ได้ ไม่เป็นไรฉันรอ
เอาเลยเต็มที่ผู้หญิงเก่งอย่างน้องตูน
น้องต้องเก่งมากพอที่จะรู้ว่าตอนไหนควรไม่เก่งบ้าง
อยู่ข้างๆอย่างเข้าใจอะค่ะไม่ใช่ยอมทนนะ
ลองเป็นตูนอีกเวอร์ชันหนึ่งอย่างที่พี่อ้อยบอกแล้วลองมาดูผลกัน
ไม่มีใครถูกใจเราทุกวันหรอกค่ะแค่ถ้ายังรักกัน
บางมุมก็มีมุมน่ารัก บางมุมก็มีมุมที่แบบ
เธอตัดสินใจช้าจังเลยแต่ก็ยังมีมุมน่ารักน่ารัก
ให้น้องตกหลุมรักเขาไม่ใช่หรือ นะ เราเคยได้ลองคุยกันแล้ว
เขารู้แล้วว่าเรารู้สึกยังไงถ้าเขาเปลี่ยนไม่ไหว
ก็ลองปรับที่ใจเราค่ะไม่ต้องเดินหน้าหรือเธอเธอระวังหลังก็แล้วกัน
ไม่เอาไม่เอาเราเดินไปข้างๆกันค่ะเดินเร็วบ้างเดินช้าบ้าง
แต่ขอยังให้เดินด้วยกันอยู่นะต้องคอยเบรกตัวเองไว้บ้างว่า
จะรีบไปไหนอะเธอ ถ้าคิดว่าวันหนึ่งอาจจะต้องเลิก
ทำไมไม่ลุยให้ถึงที่สุดก่อนล่ะคะ
บางทีการเดินเร็วเกินไปอาจต้องมีเขาคอยเป็นเบรกบ้าง
น้องมีแต่คันเร่งเดี๋ยวข้างหน้าเบรกไม่ทันจะทำยังไง
ถือว่าฉันเป็นคันเร่งเธอเป็นเบรก
บางวันก็เร่งบ้างบางวันจะเบรกหัวทิ่มบ้างก็ไม่ว่ากัน
เพื่ออยากให้เรามองความรักอย่างคนที่ต่างกันทุกเรื่องก็ได้นะ
แต่ขอให้เรื่องเดียวที่ยังเหมือนกันคือรักกัน
ถ้าตอนนี้ล่วงเลยมาถึงห้าเดือนแล้วแล้วก็ถามว่าตูนจะเอายังไง
ตูนพูดแบบที่ตูนพูดกับพี่อ้อยค่ะตูนรักเขานะ
แต่บางทีรู้สึกว่าบางเรื่องอยากให้ตัดสินใจเร็วขึ้นหน่อย
เรามาลองดูกันสักตั้งดีไหมล่ะ ดีกว่าปล่อยเวลาให้มันผ่านไปเรื่อยๆ
ถ้าต่างคนต่างรักกันทำไมไม่เจอกับปัญหาพร้อมกัน
ลุยกับปัญหาด้วยกันมัวแต่ เออกลับไปคิดดูแล้วกัน
ห่างกันสักพักอาจจะทำให้เรารักกันมากขึ้น
บางคู่มันก็ได้อะค่ะแต่บางคู่พี่อ้อยว่าเสียเวลา
จับมือกันลุยกับปัญหา
ฉันว่าเธอเร็วไปฉันว่าเธอช้าไป
แล้วหาตรงกลางให้ได้ว่าเร็วแบบไหนที่เธอยังพอเดินไหว
ช้าแบบไหนที่ฉันยังพอที่จะรอเธอได้

อ้อยรู้สึกว่าคู่น้องก็เป็นคู่ที่รักกันนะ
แค่บางเรื่องน้องเองก็ตัดสินใจเร็วแล้วฟาดเกินไป
ในขณะที่เขาเองก็ใช้คำว่าอาจจะ
อาจจะได้ก็ได้นะเออลองดูก่อน
บางเรื่องบางเหตุการณ์ก็ต้องใช้แนวเขา
บางเรื่องบางเหตุการณ์ก็ต้องใช้แนวเรา
เห็นไหมคะคู่น้องเหมาะกันจะตาย
มีทุกเวอร์ชั่นให้ได้รับมือกับปัญหา

รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
บางทีต้องเร็วบางทีต้องช้า
ขอให้เดินหน้าไปด้วยกันดีก็แล้วกัน
ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจ